กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่พ่อแท้เนี่ยนะคะ
กินเหล้าจนเมามีปากเสียงกับลูกชายถึงขั้นใช้มีดฟันลูกชายตามตัวตามร่างกายนั่นหลายแผลเลย
ค่ะ ลูกตายเลยนะคะ คือเหตุการณ์เนี้ยมันเศร้าสลดเพราะมันเป็นเรื่องของพ่อกับลูกแท้ๆกันเองนี่แหละ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภสุพรรณบุรีค่ะไปตรวจสอบนะคะที่บ้านหมู่เก้าตำบลบ้านสามอำเภอสามชุกที่สุพรรณบุรี
ไปพบกับศพของนายสิทธิชัยช่ออัญชันอายุสามสิบสองสภาพศพเนี่ยโอ้โหบาดแผลถูกฟันด้วยมีดที่ศีรษะ
ชายโครงซ้าย ขาขวามีรอยฉีกลึก เข่าซ้ายก็มีรอยแผลถูกฟันเกือบขาดนะคะ บริเวณสะบักขวาก็มีแผลยาวด้วยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเห็นทราบว่าคือคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาเล่านะคะว่าตัวผู้ตายเนี่ยนายสิทธิชัยออกไปทำนาแล้วกลับมาบ้านเห็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกับพ่อ
พ่อเนี่ย ก็คือนาย บุญ ชูอายุหกสิบปี ใช่ รัฐซัก

เพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงพ่อตะโกนด่าลูกกันอยู่แบบนั้น
แต่ว่าเขาก็เห็นว่าทะเลาะกันบ่อยนะคะ

คือเพื่อนบ้านบอกนายบุญชูออกไปกินเหล้าที่บ้าน
ของเพื่อนบ้านแถวนั้นคนหนึ่งชื่อนายศักดิ์
ตัวในศักดิ์เนี่ยเหมือนกับได้รับทราบข้อมูลจากตัวพ่อ
คนที่ฟันลูกเนี่ยคือพ่อบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปบอกเลยนะ
บอกที่บ้านให้ไปดูลูกชายเขาหน่อย
ปรากฏว่าเขาก็เลยไปบอกน้าสาว

น้าสาวไปถึงบอกโอ้ยหาหลานไม่เจอหาเท่าไหร่หาไม่เจอ

แต่รู้แต่ว่ามีคนบอกว่าเขาทะเลาะกันกับพ่อ

ก็ไปเจอร่างของหลานชาย
ไปเสียชีวิตนอนตายอยู่ในพงหญ้าข้างดงต้นกล้วยอะค่ะ
แต่ถามว่าแล้วตัวนายบุญชูพ่อของคนตายไปไหน

ทีนี้เขาบอกว่าตัวผู้ตายเนี่ยจริงก็มีประวัติเหมือนกันนะ
คือเคยพ้นพึ่งพ้นโทษมาได้ไม่นานในคดีเกี่ยวกับฆ่าคนตาย
แต่เขาบอกว่าหลังจากออกมาเนี่ยตัวผู้ตายเนี่ยมักจะตั้งใจทำงาน
แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดี
ส่วนตัวพ่อนายบุญชูเนี่ยที่ฟันลูกอะนะคะ
เอาแต่กินเหล้าไม่ทำงานและยังชอบไปพาเพื่อนบ้านเนี่ยมาที่บ้าน
ทำให้ทะเลาะกับลูกบ่อยครั้งสุดท้ายแยกกันอยู่คนละบ้าน
ก็คิดเอาแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นไปได้ว่า

ก็ถึงมีขั้นมีปากเสียลงไม้ลงมือกัน
แล้วก็นี่แหละค่ะจนกระทั่งลูกเสียชีวิต
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบในห้องนอนนะคะ
ของตัวในบุญชูคนเป็นพ่อเนี่ยพบมีดพระเนี่ยมีคราบสนิม
วางอยู่ที่หัวเตียงหนึ่งเล่มก็เก็บไปเป็นหลักฐาน
แต่ตอนนี้ตำรวจเขายังแค่ตั้งให้นายบุญชู
เป็นผู้ต้องสงสัยก่อนนะแต่เจ้าตัวเนี่ยหายตัวไปนะสิ
ตำรวจก็เลยเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เร่งติดตามตัวนะคะนายบุญชูผู้ต้องสงสัยมาทำการสอบสวนหาตัวคนร้ายก็ต้อง
ขึ้นแล้วตัวเองอะหนีไปทำไมแล้วไปบอกเพื่อนบ้านว่าให้ไปดูลูกอะตอนนั้นมันเกิดอะไร